ทุกวันครับที่เก่าเวลาเดิมจันทร์ถึงศุกร์ครับผม

สำหรับคุณที่จะเป็นแม่หรือคนที่จะเป็นแม่นะครับ
ต้องดูคลิปนี้นะครับเชิญชมได้เลยครับ
ว้าวว้าวลูกสวิงนี้เป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่ที่ไม่ว่างนะครับ
และคุณพ่อคุณแม่มือใหม่สามารถนำไปใช้แทนอูที่แขวนเด็กได้
น่ารักและใช้งานไม่ยุ่งยาก
เพียงเอาเด็กนอนแล้วเด็กก็หลับเท่านั้นแหละครับ

พ่อคะ หนูง่วงค่ะ

ไม่งั้นหนูหลับนะคะคุณพ่อ

น้ำท่วมแม่ยาวไป
ส่วนอีกรายนี้สงสัยว่าจะง่วงมาก
หรือจะดื่มนมเยอะเกินไปหรือเมานมกันแน่
อาการจึงได้วูบวาบแบบนี้
ไปนอนดีกว่าไหมครับคุณลูก
นี่คือวิธีการกำราบน้องแมวและน้องหมาครับ

ถ้าไม่เชื่อฟังจะเป็นอาการแบบนี้แหละครับ
แต่ละรายต้องมีการเชือดแบบนี้
ทั้งน้องหมาและน้องแมวเห็นแล้วจะหนาวเลยล่ะครับพี่
กังฟูคาราเต้ผมเรียนมาฝึกมา
ก้อนอิฐหรือไม้ผมสามารถใช้ฝ่ามือพิฆาตทะลุทะลวงให้หักและแตกได้
วันนี้เราจะโชว์การใช้ฝ่ามือทำลายไม้แผ่นนี้

หนึ่ง สอง สาม
เป็นยังไงล่ะลูกพี่สงสัยองค์ยังไม่ลงชัวร์
มันเจ็บนะครับคุณพี่
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ